ผู้มาก่อนการก็มาวิเคราะห์ถึงทิศทางการเมืองในตอนนี้
ซึ่งกลายมาพลิกมาเป็นฝั่งของเพื่อไทยละ ค่ะ

แต่ทีนี้คุณชูวิทย์มองว่าดีไม่ดี
พรรคเพื่อไทยอาจจะต้องไปยืมมือหรือไปดึงมือของขั้วรัฐบาลเดิม

ถ้าย้อนไปดูหน่อยโพสต์เก่าก่อน สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
ที่คุณชูวิทย์เขาจัวหัวไว้ว่าเกมโหดการเมือง
หลังนายพิธาไม่อาจโหวตรอบสองได้
แล้วก็พุ่งเป้าประเด็นไปที่อาจเกิดการยุบพรรคก้าวไกล

จับมือกับพลังประชารัฐภูมิใจไทย

จะโดนผลักไปเป็นฝ่ายค้านในที่สุด
เพราะหากมีชื่อก้าวไกลในพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย
มันจะไปติดลมกรณีสวบางส่วนที่แสดงจุดยืนไว้ชัดเจนแล้ว
แหมจะบอกว่าบางส่วนไม่ได้น่าจะเป็นส่วนใหญ่เลยล่ะ
และอาจทำให้การเสนอชื่อแคนดิเดตคนต่อไปเช่น
ดังนั้นพักเพื่อไทยในฐานะผู้นำการจัดตั้งรัฐบาล
อาจต้องกลืนน้ำลายตนเอง
ไปดึงพักร่วมรัฐบาลเดิมซึ่งเป็นคนละขั้ว

เพื่อจะได้โหวตผ่านนายกให้ได้

คุณชูวิทย้ำว่าที่พูดเนี่ยนะ ไม่ใช่การทำนาย
แต่แค่รู้ทันสไตล์นักการเมืองรุ่นเก่าเป็นอย่างดีครับ พรรคเพื่อไทยจะอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก ในการพลิกขั้ว เพราะว่าอย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่า
พิธาไม่ได้เป็นนายกนั้นไม่เพียงพอ จะต้องเอาก้าวไกลออกจากสมการรัฐบาลด้วยพรรคเพื่อไทยเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องผลักพรรคก้าวไกล ไปเป็นฝ่ายค้าน
เพราะไม่อย่างนั้นสวบอกแล้วว่าถ้ามีก้าวไกลไม่มีสว
ดังนั้นพิธาไม่ได้เป็นนายกไม่เพียงพอ
ต้องเอาพักเก้าไกลออกจากสมการถ้าไม่งั้นไม่ผ่าน
การไม่ผ่านก็หมายความว่าการโหวตครั้งแรกไม่ผ่าน

สมมุติว่าคุณเอาเศรษฐามาเป็นแคนดิเดตนายก
แล้วโหวตครั้งแรกแล้วมีเก้าไกลด้วยแล้วไม่ผ่าน
เอาเศรษฐามาโหวตอีกทีไม่ได้แล้วนะ
นี่ไงคุณชูวิทย์ก็มองไว้ว่าถ้ายังมีก้าวไกลเนี่ย
ต่อให้เสนอคุณเศรษฐาไป แต่ถ้ารอบแรกไม่ผ่านคือจบเลยนะ ค่ะ อื
ผ่านไปเลยนะไม่แค่นั้นคุณผู้ชม

ไว้ที่เป็นขั้วตรงข้ามอะ จะแฉ จะเอาเอกสารนี้เปิดเผยต่อสาธารณชน จะแฉเหรอ โอ้โห
นี่คือคุณชูวิทย์ก็ไม่อยากให้เพื่อไทยแตกไปอยู่กับทางทางนู้น
ใช่ คุณชูวิทย์บอกที่จะแฉเนี่ยเพื่อเป็นการตอบแทนนักการเมืองที่ตระบัดสัตว์ไง
แล้วคุณเศรษฐาว่ายังไงล่ะคุณเศรษฐายืนยัน

กรณีคุณชูวิทย์อ้างว่ามีเอกสารลับเกี่ยวกับเขาเนี่ย
เนื่องจากผมทำธุรกิจมาโดยโปร่งใสอย่างตลอด
แล้วก็จะเข้าใจดีว่าการมาอยู่ตรงจุดนี้
ต้องระมัดระวังและมั่นใจในความบริสุทธิ์ของตนเอง
ฟังคุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกของเพื่อไทยครับ
เขาก็แฉกันมาตลอดเลยใช่ไหมครับคุณก็ตั้งแต่วันวันแรกที่เดินเข้ามา
เขาก็บอกจะมีเรื่องแฉอะไรกันตลอดเวลานะครับ
ก็ไม่เป็นไรครับก็เข้าใจว่าในเข้ามาอยู่ในตรงนี้แล้วก็ต้องก็ต้องระมัดระวังเป็นธรรมดาครับ

เป็นเรื่องอะไรนะครับก็ปล่อยไปแล้วกัน

ท่านก็ยังไม่ได้เปิดเผยมาให้เห็นว่ามันคืออะไร

คือข่าวที่เราเล่าให้ฟังเนี่ยคุณผู้ชมไม่รู้ว่ามันจะมีอายุนานแค่ไหน
พรุ่งนี้มันอาจจะพลิกไปเป็นอีกแบบก็เป็นได้
โอ้แต่แต่เปอร์เซ็นต์

คือนึกออกใช่ไหม ว่าพี่จะพูดอะไรพี่พี่ เข้าใจ

เจอแกนานแล้วจริงอยากจะนั่งสนทนาแกสักที